มาเรื่องศัยกรรมเข้าออกกันบ้างค่ะ
อะไรคะพี่แจ๊คไม่เคยหรอกเรื่องนี้เดี๋ยวดิฉันเล่าให้ฟังก็แล้วกัน
เรื่องศัลยกรรมกับพี่แจ๊คไม่เคยไม่เคยจริ

เพราะว่าหลายคนมองว่าพักหลังมาหุ่นเขาก็เปลี่ยนไป

ไม่ถามแล้วเรื่องหัวใจอยากรู้เรื่องหุ่นมากกว่า

กับภาพของแต้วที่ถูกถ่ายจากมุมสูง

ถ้ามันไม่มีหรือว่ามีน้อยมันก็จะไม่มีอะไร

มันก็ยังดูมีอวบอึมสบือฮึ่มอยู่นะคะ
เขาก็บอกว่ามันดูมีอะไรชัดเจนเหลือเกิน

ของแท้แม่ให้มาหรือว่าแอบไปอัพมาตอนไหนนะ

เอาไปถามแต้วดีกว่าตกลงอัพมาหรือเปล่าคะ
เราควรพอใจในสิ่งที่เรามี

เว็บหนึ่งที่แบบเอออยากจะ

เราไม่ได้มองว่ามันเซ็กซี่อะไรขนาดนั้นเลยนะคะ

ส่วนใหญ่เป็นคุณแม่มากกว่า
ที่จะแบบว่าสั้นไปแล้ว